มีเสียชีวิตกันไปด้วยเพราะว่ากินยาลดน้ำหนักนะคะ
เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าต้องไปแจ้งความแล้วล่ะ

คือตอนแรกเนี่ยเขาได้รับข้อมูลมาว่าผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้เนี่ย
มันไม่ตรงกับออยมีการปลอมเครื่องหมายฮาล้าน
เขาก็เลยพยายามที่จะติดต่อขอสัมภาษณ์เจ้าของผลิตภัณฑ์เพื่อจะมาทำข่าว
เจ้าของผลิตภัณฑ์บอกว่าไม่สะดวกให้ไปคุยกับแม่ทีม
แม่ขายที่จังหวัดนึงนะคะเขาก็เลยโอเคคุยกัน
แล้วก็มีการบันทึกเสียงเอาไว้เพื่อนำเสนอข่าว
แต่สุดท้ายคนที่เขาสัมภาษณ์เขาบอกกับคุณดีเจเคนโดว่า

ก็เลยไม่ได้มีการออกอากาศบทสัมภาษณ์นั้น
แต่ว่าทางฝั่งทางฝั่งคนถูกสัมภาษณ์เนี่ย

แล้วก็เอาเสียงของคุณเคนโดไปเผยแพร่ในโลกโซเทียล
ในลักษณะที่ว่าเหมือนกับโปรโมท
ประชาสัมพันธ์ให้กับผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้
คุณเคนโดก็เลยไปกับทนายความเนี่ยค่ะไปเอาผิดแจ้งความนะคะ
ไปกับทนายเจมส์ค่ะทนายนิติธรแก้วโตนะคะ
ก็ไปพบกับพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทนะคะ
ไปร้องทุกข์ดำเนินคดีค่ะกับแม่ทีมผลิตภัณฑ์ยี่ห้อลินนะคะ
เพราะว่าเขาอ้างว่ามีการตัดต่อคลิปเสียงสร้างความเข้าใจผิด
ก่อให้เกิดความเสียหายตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ก็มีคนส่งข้อมูลมาให้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อลินนี่แหละ
ว่าเลขออยมันไม่ตรงนะสวมเลขฮาล้านของน้ำปลายี่ห้อหนึ่งนะ
เขาก็เลยพยายามติดต่อไปขอสัมภาษณ์เจ้าของลิน
แต่เจ้าของบอกไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ไปคุยกับแม่ทีมดีกว่าที่จังหวัดขอนแก่น
ชื่อว่าคุณเอ๋นางสาวมณิตารัตนเกษมชัย
คุยกันไป ยี่สิบแปด นาทีก็บันทึกเสียงสนทนาเอาไว้เพื่อจะไปออกข่าว
แต่พอสัมภาษณ์เสร็จสับบันทึกเสียงเอาไว้เรียบร้อย
คุณเอ๋เนี่ยบอกว่าไม่ยอมละไม่ยอมให้ออกอากาศ
แต่เป็นแค่บางช่วงนะประมาณสักสามนาทีได้ช่วงท่อนแรกอะค่ะ
แล้วมันเป็นคำพูดประโยคที่มันดูเหมือนกับว่า
ทำให้คนเข้าใจผิดแล้วตัวเขาเองก็เสียหายด้วยก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้นะคะ
เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนปอทก็รับเรื่องเอาไว้

แล้วก็นำส่งผู้บังคับบัญชาพิจารณาว่ามันเข้าข่ายความผิด

ถ้ามันเข้าข่ายความผิดจริงก็จะมีการดำเนินการ
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ